คุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังมีอีกหลายประเด็นให้ติดตามนะครับ

วันนี้พรุ่งนี้ยังคงเป็นวันหยุดช่วงของวันพ่อกันอยู่นะครับ
ใครตั้งใจพาคุณพ่อไปผจญภายในป่า

ถูกต้องเพราะในกรุงเทพมีเหมือนกัน

ให้คุณผู้ชมกับคุณพ่อสวมบทบาทการเป็นทาสาน
นึกว่าคุณให้สวมชุดทาซาน

ติดตามได้กับคุณกมลวันการีพัฒน์เลยครับ
พื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร
ของศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค

ที่พร้อมเปิดให้ทุกคนเข้าไปผจญภัย
กับเครื่องเล่นสุดเอ็กซ์ตรีมครั้งแรกของเมืองไทย

Rope Cross เนี่ยเป็นการทรงตัวบนสะพานเชือก

ที่เกี่ยวกับการทรงตัวบนเชือกนะครับ
ก็เหมือนทาซานที่โหนเถาวันมาเลยอะไรอย่างนี้
แนวแนวขนานกับพื้นแต่อยู่บนความสูงนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือสำหรับเด็กก็
เป็นสปริงบอร์ดให้เด็กได้กระโดดไล่ต้นอะไรกันตามสบายนะครับ
ยิ่งสูงขายิ่งสั่น
จะก้าวขาแต่ละทีต้องใจกล้าค่ะ
กับซิปไลน์ถือเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว
ทุกเครื่องเล่นไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
และอยู่บนมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก
แต่ละเครื่องเล่นมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
และให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
นอกจากนี้ยังมีการแสดงคนป่าชุด
เฮยาเฮจังเกิ้ลแดนซ์และเมารีไมร่าแดนซ์

เวลาบ่ายสองและหกโมงเย็นค่ะ

ยกขบวนกวนสัตว์แปลกมาให้ชมอย่างจุใจ
อย่างงูหลามคอนลายอเมล
เตกูกิ้งก่าโซนอเมริกาใต้

ให้เลือกช็อปกันเพลินอีกด้วยค่ะ

เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม
ที่ลานกลางชั้นหนึ่งศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน